คุณผู้ชมครับคู่กรณีกับแท็กซี่คันนี้
เขาบอกว่าฉันจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่ากับคนขับรถแท็กซี่ให้ได้

ดอมน้องปุ้ยคุณผู้ชมลองดูสิครับว่าแจ้งได้ไหมแบบนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่ปากซอยกิ่งแก้วสามสิบเจ็ดบางพลีสมุทรปราการ
เห็นไหมแท็กซี่เหมือนจะเลี้ยวหัวเข้าซอยแต่ตูดโด่งอยู่
แต่ตูดโด่งอยู่เสร็จปั๊บมีมอเตอร์ไซค์มาปั๊บกดแต่เตือน
สามีภรรยาลงจากรถนะครับจักรยานยนต์ไปมีการมองหน้ากันนะฮะ
คนที่เป็นสามีลงไปนะฮะไปพูดคุยอะไรสักอย่างหนึ่ง

สิ่งที่ไม่คาดฝันก็คือไม่คาด ฝันก็คือผม ผมผมผมเริ่มแล้วนะ ผม จะกลับแล้วนะ
เขาขับรถแท็กซี่ฮะไถเลยนะ
ถ่าย นี่นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห แล้วไปต่อไหมอะ
ทำไมทำงั้นน่ะ นั่นน่ะสิทำไมทำอย่างนั้น

พอถ่ายรอบแรกพี่สามีก็เข้าไปเปิดประตูเนี่ยฮะ

คุณผู้ชมฮะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
ภรรยาของเขาบาดเจ็บนั่งอยู่บนถนนนะครับ

ระหว่างนั้นสามีก็ไปเปิดประตูแท็กซี่

มีการเร่งเครื่องพุ่งชนรถจักรยานยนต์อีกครับ
หลังเกิดเหตุสามีภรรยาไปแจ้งความกับตำรวจสพบางแก้ว
แล้วไปเรียกนายชาญชัยอังสุวรพฤกษ์

ทะเบียนหนึ่งมมคควายหนึ่งเก้าเจ็ดสองกรุงเทพมหานคร

นายชาญชัยบอกยินดีจะชดใช้ค่าเสียหายให้สองหมื่น
ครั้งแรกจ่ายให้เลยห้าพันบาทก่อน
แต่พอมานัดเจรจาครั้งที่สองคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ปรากฏว่าคนขับรถแท็กซี่ไม่ยอมมา

นายสมพรเยาวสังอายุสี่สิบหกปี
และนางสาวจันทิมาออนรอดอายุสี่สิบห้าปี
สามีภรรยาคู่นี้นะเป็นผู้เสียหายใช่ไหม
เล่าบอกว่าพี่มันเกิดเหตุวันที่ยี่สิบมีนาคมนะ

แต่นายชาญชัยคนขับแท็กซี่เปิดกระจกออกมาแล้วบอกว่า

แต่จริงไม่ได้พูดแบบนี้
อันนี้ผมพูดเพราะนิดนึงแล้วนะฮะ
จากนั้นเหตุการณ์ก็เป็นไปตามในคลิป
ภรรยาได้รับบาดเจ็บหัวเข่าสองข้างนะฮะ
จนถึงขณะนี้ยังติดต่อคู่กรณีไม่ได้
ก็เลยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้ว
และจะแจ้งพยายามฆ่าให้ได้เลย

ค่ะ

แล้วทีนี้เขาไม่พอใจเปิดกระจกมาแล้วก็พูดแบบหยาบ
บีบแต่หา อะไรประมาณเนี้ย

แฟนก็ดึงผมกลับว่าเอออย่ามีเรื่องแล้วก็กลับ

ขึ้นคล่อมรถออกมาแฟนก็ขึ้น

แต่ตอนนี้เขายังไม่มีเงินแต่เขาจะให้สองหมื่น
อันนี้เลยบอกอ้าวพี่พูดอย่างนี้ก็พูดได้สิใครก็พูดได้พี่มาถึงพี่พี่
พรบก็พรบรถเราเรารักษาตัวเอง

เขายังตำรวจยังไม่เห็นคลิปไงยังไม่เห็นไง

ตำรวจถามเขาว่าคุณชนเขาทำไม

ตกใจตกใจเนี่ยต้องถอยไปตั้งหลักแล้วก็ชนอีกครั้งหนึ่งเหรอคะ
คือถามว่าข้อหาพยายามฆ่าไปถึงไหม
องค์ประกอบของข้อหาพยายามฆ่าคือ
ตั้งใจฆ่าแต่ฆ่าไม่ตายอันนี้เขาไม่ตายถูกไหมคะ

ต้องดูละอันนี้เราคงเราคงตัดสินให้ไม่ได้
ตำรวจต้องเป็นคนชี้ให้แหละ

ผู้กำกับการสพบางแก้วนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าคดีนี้ทั้งสองฝ่ายเจรจากันแล้วแหละ
แต่ไม่เป็นไปตามนัดหมายใช่ไหมผู้เสียหาย
ก็เลยออกมายืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ออกหมายเรียกนะครับคนขับรถแท็กซี่มาสอบปากคำ
หากยังไม่ มาพบ ก็จะขออนุมัติหมายจับนะ เนี่ย อุ้ย
แล้วส่วนจะเข้าข่ายไปถือพยายามฆ่า

ก็ตำรวจบอกว่าต้องดูพยานหลักฐาน
แต่ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย

คือคือ ตอนที่ชนครั้งแรกเนี่ยคือตกใจอันนี้
ถ้าอ้างแบบนั้นก็พยายามเข้าใจได้

ใช่ อันนั้นแหละ ที่ เออมันจะทำให้ดูเหมือนเป็น
ที่ตำรวจต้องใช้วิจารณญาณแล้วล่ะ
แบบนั้นคือตั้งใจหรือเปล่านะฮะ